ฤดูหนาวทีไรเป็นห่วงตลอดเลยว่าจะแล้งหรือเปล่าเนี่ย แต่เมื่อวานนี้มีฝนตกนะเอ๊ยยังไงเอาขึ้นมาบินบินทำฝนเทียมค่ะคุณผู้ชมวันนี้ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะทุกวันที่สิบสี่พฤศจิกายนจะเป็นวันพระบิดาฝนหลวงนะคะเป็นวันที่ปวงชนชาวไทยค่ะจะได้รำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์เกี่ยว
ก้อนไหนพร้อมที่จะทำฝนเทียมนะคะแต่ดูเหมือนว่าเอ๊ะ มีฝนอยู่แล้วนะ
เมฆตอนนี้เป็นเมฆที่พร้อมจะเป็นฝนอยู่แล้วนะคะจะเห็นว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้นะคะ
ตีห้าสามสิบเอ่อตีห้าสี่สิบแปดนาทีเนี่ยค่ะมีฝนเกิดขึ้นแล้ว
เน้นเน้นภาคใต้เหมือนเดิมภาคใต้เนี่ยถ้าฝนตกทั้งสัปดาห์นี้ก็คือเข้าสู่สัปดาห์ที่สามเรียบร้อย
แต่วันนี้มีฝนเพิ่มเติม ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออก
ปัจจัยเกิดจากอะไรล่ะอาฝนที่เกิดขึ้นใหม่ที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทย ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เนี่ยนะคะ
ก็คือลมตะวันออกช่วงนี้ลมตะวันออกพัดพาความชื้นขึ้นมาในพื้นที่ประเทศไทย
และลมหนาวก็อ่อนกำลังลงไงคะทำให้ ลมตะวันออกเนี่ยดันฝนขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อย
ฝนเนี่ยจะเกิดช่วงไหนบ้างช่วงเช้าก็จะมีกรุงเทพและปริมณฑลภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้
หลังจากนั้นฝนจะหายไปนะคะบางๆเหลือบางๆเท่านั้นเองช่วงเที่ยง
และกลับมาอีกครั้งค่ะบ่ายสองถึงบ่ายสามทีนี้หนักกว่าเดิมเลยนะเห็นไหมคะ
และจะมีนู่นเพิ่มเติมแถวจังหวัดน่านด้วย
วันนี้เกษตรกรทั้งหลายที่เอาพืชผลทางการเกษตรออกมาตากนะคะดูฟ้าดูฝนหน่อย
ถ้าเมฆมารีบออกมาเก็บเลยนะคะไม่งั้นจะเกิดความเสียหายได้
ส่วนคลื่นช่วงนี้คลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเลยทั้งสองฝั่ง
หนาวแล้วจะมีฝนด้วยเหรอเอาอย่างนี้ละกันนะคะ
ช่วงเช้าแบบนี้เหนือตอนบนอีสานตอนบน
เหมือนเดิม แต่หลังจากนั้นค่ะช่วงประมาณเที่ยงเที่ยง
อากาศจะกลับมาร้อนแต่ว่าไม่ได้ร้อนเหมือนช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะ
เพราะมีฝนเข้ามาช่วยทำให้อุณหภูมิสัปดาห์นี้ไม่เกิน
ไม่น่าจะเกิน สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะแต่ก็ยังถือว่าเป็นอากาศที่ร้อน